พนักงานเขากำลังทำงานกันอยู่ดี
ผู้ชายคนนี้ไม่รู้มาจากไหน
แต่ควักมีดปังตอออกมาขู่เอาเงิน
ได้ไปเกือบสองหมื่นดูกล้องวงจรปิดนี่ค่ะ
กางเกงขาสั้นสีฟ้าเสื้อแขนยาวสีดำ

ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสาวประเภทสองหรือเปล่า

ถือปังตอขึ้นมาชูอย่างนี้เลยบอกเอาเงินมา

ลูกค้ายังเดินเข้ามาอยู่เลยนั่นเห็นไหมเนี่ยจะมาจ่ายเงินค่าไข่น่ะ

สุดท้ายพนักงานก็ต้องจำใจหยิบเงินให้ไป
สดเนี่ยได้ไปประมาณหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยบาทนี่เห็นไหม
รีบหยิบเงินใส่กระเป๋าแล้วก็เดินถือปังตอออกไปเลย

แบบนี้เลยค่ะจอดมอเตอร์ไซค์ไว้หน้าร้านเรียบร้อยแล้วไงคะ

แล้วก็เก็บหลักฐานอื่นรอยนิ้วมือแฝงและภาพจากกล้องวงจรปิด

พนักงานเนี่ยเธอเล่าให้ฟังด้วยอาการตกใจนะครับ
บอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยค่ะคุณตำรวจ

คือปกติในเคาน์เตอร์เนี่ยจะมีเงินสดมากกว่านี้อีกนะ
แต่โชคดีพนักงานคนก่อนหน้าที่เพิ่งจะออกกะไปไม่นานนะคะ
เขาเอาเงินไปเข้าที่เก็บเรียบร้อยแล้ว

มันก็เลยเหลืออยู่เท่าที่คนร้ายได้ไปคือหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยบาทนี่แหละ

ไล่กล้องวงจรปิดเส้นทางคนร้ายหนีแล้วล่ะเมื่อคืนเนี่ยไปไล่ดูบางจุดแล้ว
ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิดของเอกชนแล้วก็ราชการด้วยเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีเนี่ยนะคะ
ขี่ย้อนขึ้นไปทางปากทางเข้าท่าฉลอม หลังจากที่ไล่สอบถามรายละเอียดจากผู้เสียหายเนี่ย
ก็อย่างที่บอกคิดว่าคนร้ายอาจจะเป็นสาวประเภทสอง
แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวไล่กล้องวงจรปิดไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอจับได้แน่